วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซากล้องวงจรปิด
แล้วก็เปลี่ยนเลนอย่างกระทันหันนะครับทำให้รถจักรยานยนต์ที่
ขี่มาทางตรงเบรกไม่ทันพุ่งชนเขาอย่างจังนะครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดหนึ่งคนด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขี่ไปตามถนน
แต่จู่ก็เปลี่ยนเลนอย่างกระทันหัน
ทำให้ถูกรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาทางตรงพุ่งชนจนล้มลง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายพลวิทย์คงประชาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้า

กู้ชีพเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตำรวจเตรียมสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ส่วนนี้เป็นวินาทีที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ถนนสายศรีราชาไร่กล้วย

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายวิชัย

กู้ภัยให้การช่วยเหลือก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

วิชัยผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาจากตัวเมืองศรีราชาด้วยความเร็ว
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุที่มีการก่อสร้างและทำทางเบียง
รถเสียหลักพุ่งชนแท่งเบรีเออร์แล้วพลิกคว่ำเอง
ปิดท้ายที่จังหวัดสมุทรสาครเจ้าหน้าที่ดับเพลิงระดมฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้รถตู้โดยสาร
บนถนนพระรามสองในพื้นที่ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านและผู้ใช้รถใช้ถนน
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับไฟเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับไฟได้สำเร็จ
ซึ่งรถตู้ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคันโชคดีที่ไม่มีผู้โดยสาร
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ระบุว่าเห็นคนขับรถตู้เดินข้ามสะพานลอย
ฝั่งตรงข้ามแล้วหายตัวไป ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำ